น่าจะมีแป้งสักหน่อยหนึ่งจะได้เห็นชัดๆนะ
คุณคุณอย่าไปโฟกัสที่ต้นไม้คุณโฟกัสที่แมลง

แมลงทัพพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเกาะไปจนถึงช่วงก่อนออกพรรษา
ก็จะเจอต้นก็จะเจอแมลงทับไปเกาะอยู่
ก็จะเห็นชาวบ้านเก็บเอาแมลงทัพมาทำเป็นเครื่องประดับประดาขายกัน
ถือว่าเป็นหนึ่งโอท็อปของเมืองไทยที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ

นี่ เอามาเยอะเลยเดี๋ยวเตรียมส่งออกเตรียมส่งออก มาก
นะครับแต่ว่าจะส่งออกในระยะนี้เนี่ยต้องระวังหน่อย
ใครจะไปไต้หวัน

มีพายุอีกหนึ่งลูกกำลังจะก่อตัวขึ้นอีกแล้ว
จากการคาดการณ์ตอนนี้ขนาดของมันก็เป็นน้องของมังคุดเลย
มังคุดนี่ถือว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรง
ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าถ้าเกิดพายุที่มีความรุนแรงเนี่ย
ถ้าเกิดแรงจนทำให้เกิดความสูญเสียมาก
เขาจะตัดชื่อพายุนั้นออกจากรายชื่อพายุไปเลย

ไทยมีอีกครั้งหนึ่งชื่อพายุมรกฏเข้าไต้หวัน

มรกฏถูกตัดชื่อออกไปจากรายชื่อพายุ
ดังนั้นมังคุดก็รอลุ้นอีกทีว่าจะโดนตัดหรือเปล่า
แต่ว่าอันนี้มีอีกหนึ่งลูกมีแนวโน้มที่จะเข้าไต้หวัน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง
สำหรับสภาพอากาศตอนนี้แล้วก็พายุที่ว่านี้จะเกิดขึ้นตอนไหน

ก็จะพบว่าขณะนี้เองในระแวกบ้านเราก็จะมีกลุ่มฝนใหญ่
ก่อตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ประเทศจีน
ส่วนในเมืองไทยของเราจะสังเกตว่าฝนค่อนข้างที่จะตกบางตา

ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นผลพวงจากการที่มีพายุหนึ่งลูกก่อตัวขึ้นก่อนหน้านี้
แล้วก็ดูดฝนเข้าไปยังบริเวณประเทศอินเดีย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝนในเมืองของเราลดลงนะครับ
โดยหลังจากนี้ฝนก็จะมีการเปลี่ยนทิศทาง
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเช้านี้จุดไหนบ้างที่มีการกระจายตัวของฝน
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอย่างในภาพที่เห็นนะครับ
น้องคายอุดรธานีขอนแก่นกรสินมหาสารคาม
นอกจากนี้ก็มีสุรินบุรีลำกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีนะครับ
ซึ่งภาคอีสานจะเป็นภาคที่จะได้รับผลกระทบจากกระแสลมที่เกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมาเยอะที่สุด
เพราะว่าเป็นจุดที่มีทั้งความชื้นพัดเข้าไป
ประกอบกับพอพายุมังคุดก่อนหน้านี้ที่มีการเคลื่อนตัวไป
มีการดูดเอาลมเย็นอากาศเย็นมาด้วยนะครับ
ดังนั้นอากาศเย็นเกลือความชื้นก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นหลังฝนตกในระยะนี้อากาศจะเย็นสบายนะครับ
นี่คือลักษณะกลุ่มความชื้นที่มีการเคลื่อนตัวนะครับจากเมืองไหนของเรา
ข้ามไปในบริเวณประเทศอินเดียนะครับ
ห่อไปซะเยอะเลยนะครับจึงทำให้ฝนในวันนี้น้อยลง
แต่นี่ครับเป็นพายุลูกใหม่ที่มีการคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
เป็นการคาดการณ์จนถึงช่วงประมาณวันอาทิตย์นี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าความน่ากลัวความยิ่งใหญ่ของพายุนี้เป็นอย่างไรนะครับ
นี่คือเป็นการคาดการณ์สถานการณ์พายุในช่วงวันอาทิตย์นะครับ
ยังเล็กอยู่เลยนะครับแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาความระลมได้อย่างต่อเนื่อง
นี่คือช่วงประมาณกลางสัปดาห์นะครับจะเป็นช่วงที่ถือว่ามีโอกาสมากที่สุดนะครับ
ที่จะเริ่มส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเรานะครับมีการดูดให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงขึ้น
นี่คือในช่วงวันอาทิตย์หน้านะครับก็จะพบว่าพายุลูกนี้มีขนาดใหญ่นะครับ
จากนี้ยังมีอีกหนึ่งลูกนะครับขึ้นไปก่อนหน้านี้
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวครับ
จะมีอากาศเย็นจากข้างบนคอยดันไว้อยู่พายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
จึงมีการเคลื่อนที่อยู่ในทะเลค่อนข้างนานโอกาสที่จะสะสมเป็นพายุที่มีกำลังแรงเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ดังนั้นหลังจากกลางสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนภาพรวมสถานการณ์ฝนในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่า
หลังจากที่พายุที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียเคลื่อนตัวไปฝั่งอินเดียค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยนะครับ
ดังนั้นกระแสลมที่ทำให้มีการดูดเอาฝนไปฝั่งอินเดียจึงลดลง
ฝนจะย้อนกลับมาอีกรอบนึงนะครับมาตกในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทย
ว่าปีกที่ติดกับลาวอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ในบริเวณตอนกลางจะเป็นจุดที่มีการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน
เคลื่อนที่ไปกลับไปกลับอย่างนี้นะฮะมีโอกาสเจอฝนตกค่อนข้างบ่อยหน่อยในระยะนี้
อีกทีหนึ่งช่วงกลางสัปดาห์หน้า
เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนฤดูแล้ว

เดี๋ยวผมไปขนของก่อน คุณน้ำแข็งคุณน้ำแข็ง อยากได้อะไรไหมฮะ